เรื่องฆาตกรรมยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าสองจุดเลย
ทั้งที่ระยองที่ไปเจอเขาเรียกว่าเป็นศพ
เจอร่างไม่มีหัว เออไม่มีหัว
ลอยมาอยู่ที่หาดเกยตื้นที่หาดแม่รำพึงอันนี้คือที่ระยอง
ส่วนอีกที่หนึ่งคือที่สมุทรปราการเจอแต่หัวมนุษย์ไม่เจอร่างนะคะ
ลอยมาติดแพร่ขนานยนต์ค่ะก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า
หัวมนุษย์ที่เจอเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายนะคะ
เป็นเหตุสยองทั้งคู่เลยนะฮะทั้งสองเหตุการณ์นี้นะครับ
ค่ะโดยตำรวจภูทรสำรงใต้สมุทรประการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ไปตรวจสอบพบชิ้นส่วนศีรษะมนุษย์ลอยมาติดอยู่ข้างแพร่ขนานยนต์
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลบางย่าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
อันนี้เจอเมื่อวานนี้นะคะ คือตอนแรกเนี่ยชาวบ้านเป็นคนเจอนะ
เห็นอะไรลอยมากับน้ำมองไปมองมา นึกว่าหัวตุ๊กตา
นึกว่าหัวตุ๊กตาพอเอาอะไรนะ เอาอะไรไม้ไปเขีย
เอาไม้ไปเขียแล้วก็เอาตระแกงไปช้อนดูปรากฏว่าเป็นศีรษะมนุษย์น่าสยดสยองนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่ไปตรวจสอบดูเนี่ยนะคะคือศีรษะนี้ผมยาว
แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นศีรษะผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
ถูกตัดเฉียงด้วยของมีคมตั้งแต่ใบหูข้างซ้ายมาขาดที่ลำคอด้านขวา
ฟันกรามช่วงล่างเนี่ยขาดหายไปแล้วกลางหน้าผากระหว่างคิ้วทั้งสองข้าง
มีบาดแผลนะคะเหมือนกับโดนของมีคมฟันจนเป็นแผลลึกสักประมาณสองนิ้ว
แล้วหน้าผากด้านบนข้างซ้ายเนี่ยมันยุบจนสังเกตเห็นได้ชัดเลยค่ะ
แล้วก็ลักษณะคือศีรษะด้านหน้าเนี่ยเถิกหน้าผากกว้าง ก็คาดว่าน่าจะลอยอยู่ในน้ำ

และจากการสอบถามนายสุบินศรีสุดดีอายุ สามสิบเอ็ด ปี ชาวบึงกาฬ
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นคือเขาเป็นคนที่เจอศีรษะนี้เป็นคนแรก
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้
ผมกับเพื่อนก็มานั่งตกปลาอยู่ที่ท่าน้ำพระประแดง
ตอนนั่งตกปลาอยู่เนี่ยเพื่อนก็ชี้บอกว่านั่นน่ะอะไร
มันเหมือนกับหัวอะไรสักอย่างหัวคนหรือยังไงลอยอยู่
ทีนี้นายสุบินมองไปตามที่เพื่อนชี้เนี่ยนะ
ก็คิดว่าเอ๊ะเป็นตุ๊กตาหรือเปล่า
แต่ว่าเพื่อนก็เถียงไม่ใช่ตุ๊กตาดูดีสิหัวคน
ทีนี้สงสัยไงคะอยากพิสูจน์ก็เลยใช้สวิงนั่นน่ะ
สวิงเป็นสวิงด้ามยาวสักสี่เมตรไปช้อนมา
พอมาดูอ้าวไม่ใช่หัวตุ๊กตาจริงด้วยเป็นศีรษะมนุษย์จริง
ตกใจค่ะตอนนั้นก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถระบุได้
ศีรษะที่พบนั้นเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
ไว้ผมยาวส่วนที่ทำให้ศีรษะขาด
ก็ยังไม่สามารถระบุได้เช่นกันว่าไปโดนของมีคมฟันหรือเปล่า
หรืออาจจะโดนใบพัดเรือบรรทุกสินค้าที่วิ่งที่แม่น้ำเจ้าพระยา
ฟันจนขาดแล้วก็ลอยมาตามแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่า
ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากพื้นที่อื่น
แล้วชิ้นส่วนมันอาจจะลอยมาตามกระแสน้ำนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการประสานว่ามีใครมาแจ้งคนหายไหม
เพื่อที่จะหาเบาะแสว่าผู้ตายคนนี้คือใคร
เสียชีวิตจากสาเหตุอะไรรวมถึงสิ่งสำคัญเลย
ต้องหาชิ้นส่วนที่เหลือ
คือส่วนร่างส่วนลำตัวเนี่ยยังหาไม่เจอเลยนะคะ
ส่วนอีกเหตุที่น่าสยดสยองเหมือนกันนะครับ

คนที่ไปนั่งกินอาหารทะเลบริเวณชายหาดแม่รำพึงหมู่๒
ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้
กำลังนั่งทานอาหารทะเลอยู่ดีนะคุณ
มองไปตามชายหาดมองวิวทิวทัศน์อันสวยงาม
ปรากฏว่าไปเจอนี่แหละครับร่างของมนุษย์
สภาพนะคุณไร้ศีรษะไม่สวมเสื้อผ้า
ตกใจสิครับรีบแจ้งพนักงานของร้านแจ้งตำรวจ
ตำรวจเข้ามาตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับ
ก็สภาพศพนะครับเป็นชายไม่ทราบสัญชาติ
น้ำทะเลมาติดหาดสภาพไร้ศีรษะไม่สวมเสื้อผ้า
ร่างกายมีรอยสักบริเวณแขนซ้ายและไหล่ขวา
ไม่ทราบรูปอะไรร่างกายเริ่มเปื่อยเน่าเหมือนกัน
ไม่พบร่องรอยของบาดแผลตามร่างกาย

คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า๑สัปดาห์

เล่าให้ฟังว่ามีลูกค้ามานั่งรับประทานอาหาร

บอกว่าเห็นลักษณะเป็นคนนอนอยู่บนทราย
ทางพนักงานร้านก็เดินลงไปดูตกใจครับ
พบว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นศพไร้ศีรษะ
จึงได้รีบโทรศัพท์แจ้งหน่วยกู้ภัยสว่าง

ซึ่งตำรวจจะได้นำศพส่งโรงพยาบาลระยอง
เพื่อชนะสูตรแล้วก็ตามหาญาติต่อไปนะครับ
ก็ยังถือว่าเป็นศพปริศนาทั้งสองศพ

แล้วก็ที่หาดแม่ลำพึงที่ระยองนี้นะครับ